ดิวเซอร์มือหนึ่งพี่หนึ่งจักรวาลคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย
น่าจะจบลงด้วยดีนะถ้ายังจำกันได้นะคะ
เรื่องของการจัดงานรำลึกแม่พึ่งแล้วไม่บอกไม่กล่าว
ไกรสอนก็เลยไม่พอใจที่ไม่มีการบอกกล่าวกัน
ล่าสุดเรื่องนี้เคลียร์ใจกันแล้วนะคะ
ไม่ติดใจอะไรต่างฝ่ายก็ต่างขอโทษกัน
แต่อีกเรื่องค่ะที่ไม่จบ
เรียกว่าเป็นปมปัญหามาเกือบสามสิบปีตั้งแต่แม่พึ่งเสียชีวิต
ก็คือเรื่องบาดหมางในครอบครัว
ที่ถูกน้องของภรรยาได้นำเอาเทปลับของแม่พึ่ง
เมื่อยี่สิบแปดปีออกมาเปิดเผยใส่ร้าย
ทำให้ตนได้รับความเสียหาย

ว่าเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นนานแล้ว
และตนก็เคยพูดเคลียร์หลายครั้งแล้ว
ซึ่งอยากจะให้แฟนคลับพุ่มพวงและประชาชนทุกคนเข้าใจตนด้วย
และขอให้น้องภรรยาหยุดพฤติกรรมดังกล่าว
ไปฟังเสียงคุณอาไกรสอนกันหน่อยค่ะ
ผมกำลังมีปัญหากับลูกตอนนั้น

ซ้ำเติม ให้เพชร ที่ไม่เข้าใจพ่อตอนนั้น

คนคนนั้นคือจันจวงดวงจันทร์ ด้านเพชรพุ่มพวงนะคะลูกชายของคุณพุ่มพวง
ทะเลาะกันแล้วรู้สึกไม่สบายใจอยากให้ผู้ใหญ่ทุกฝ่ายได้เข้ามาคุยพูดคุยกันหารือกันหาทางจบด้วยดีเพราะเชื่อว่าทุกคนก็รักแม่พึ่งด้วยกันทั้งนั้นค่ะ ทุกคนเบื่อนะครับ
เบื่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างนานา

เรื่องแม่ผมผมสืบสืบจริงนะครับ
แล้วก็รู้ว่าความจริงทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันนะครับ
ก็เสียใจนะครับที่สถานการณ์เป็นแบบนี้
แต่ใจจริงก็คืออยากจะให้มานั่งคุยกันทุกฝ่ายอะครับ อืมครอบครัวเดียวกันนะคะมีอะไรก็พูดคุยกันถึงแม้ว่าระยะเวลามันจะนานมาแล้วแต่เชื่อเหลือเกินว่าความรักความผูกพันต่างๆมันจะยังคง